ต่อเนื่องกันที่เรื่องราวดีอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะคะ
คุณผู้ชมสำหรับคุณจ๋านัทถาวีรนุษย์ทองมี
หลายคนบอกว่าเธอเก่งเหลือเกินเพราะว่าเพิ่งจบดรมา
รวมไปถึงเพิ่งได้ติดดาวมาด้วยเพราะว่าไปเรียนหลักสูตรบริหารมา
ใช่ไหมคะโรงเรียนในร้อยตำรวจ
หลายคนบอกว่าเก่งขนาดนี้สวยเบอร์นี้ทำไมโสด
โสดทำไมปล่อยให้โสดจนผู้ชายเสียดายเล่นหรืออย่างไร
เดี๋ยว ไม่สวยไม่เก่งเท่าเขาก็ยังโสดเลยนะ แต่จริงแล้ว
ดีเหมือนไอจีตอนนี้จ๋าเนี่ยจะมีใครนะ
ต้องบอกว่ามีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่
ชาวเน็ตเนี่ยลุ้นกันตัวโก่งจริงคุณผู้ชม
หลังจากที่นักแสดงสาวดีกรีดรจ๋านัทถาวีรนุษย์
ได้โพสต์รูปช่อดอกทิวลิปสีขาว

ผู้หญิงไม่ต้องการอะไรมากหรอก
แค่คนดูแลใส่ใจเอาใจเชื่อใจไว้ใจสนใจ
เข้าใจให้ใจไม่นอกใจให้กำลังใจถนอมน้ำใจ

พูดอีกทีไม่ได้นะ ประมาณเออให้ใจอย่างนี้แล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวคุณผู้ชม
แต่มันสะดุดตาอยู่อันนึงสะกิดต่อมความเผือกดิฉันมาก
ของคุณต้องจุลวุฒิชนลำพี
คุณต้องเป็นใครคุณต้องเป็นผู้จัดละครชื่อดังค่ะ
เป็นทายาทของแม่หนูสวงสุดาแห่งค่ายชนลำพีนั่นเอง
แล้วก็เป็นแฟนเก่าของสาวมากกี้ด้วยถูกไหม
นะคะก็เข้ามาแซวว่าที่ขอเนี่ยเยอะนะ
ก็แปลประมาณว่าแต่มันก็เป็นเรื่องสำคัญนะอะไรอย่างนี้
ส่วนงานนี้ค่ะคุณผู้ชมจะแค่แซวกันเล่น

ก็คงต้องรอฟังคำยืนยันจากปากดรจ๋าคนเก่งกันก่อนนะคะ
แต่ที่แน่ค่ะหากว่าหลายคนยังจำกันได้
ประมาณเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเดี๋ยวเราย้อนไป
คุณจ๋าและหนุ่มต้องมีการโพสต์รูปคู่รูปเดียวกัน
ไปเที่ยวที่อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเทอร์แลนด์ค่ะ
ซึ่งถึงแม้ว่าทริปครั้งนั้นจะไม่ได้ไปกันแต่แรก

ว่าไอจีฝั่งผู้ชายเนี่ยบรรดาคนใกล้ชิด

ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีนักแสดงสาวอายกมลเนธ
ที่มาส่งเสียงหัวเราะหุ
เวลาไอ้หัวเราะแบบนี้ฉันว่ามีรู้อะไรมา
รู้อะไรมาแล้วแบบยังไม่อยากพูดตอนนี้คุณพี่ค่ะ
แต่หนูรู้อะไรมาคะอะไรอย่างนี้ ถ้าเห็นหน้าก็จะต้องเป็นท่านี้

แต่ถ้าเป็นเรื่องราวดีดิฉันก็แฮปปี้ด้วย
อยากให้คุณจ๋ามีความสุขเนาะใช่แล้ว
ก็นี่แหละก็เป็นกำลังใจให้พี่จ๋าตลอดเลยนะคะ